เรื่องของการซื้อของไม่ตรงปกค่ะผู้หญิงคนนี้บอกว่าสั่งซื้อกระดูกอ่อนติดเนื้อกระดูกใบพายอะค่ะ
ครับ เหรอ แต่มันมาแต่กระดูกเลยค่ะพี่อุ๋ย ไอ้เนื้อที่ว่าเนี้ยไอ้บอกกระดูกติดเนื้อเนี่ย
เนื้อมันไม่มี มันมาแต่กระดูก อะเดี๋ยวลองดูค่ะ ไม่มีเลยเหรอ ยังไงอะ
อืมเธอสั่งซื้อกระดูกอ่อนหรือกระดูกใบพายครับแต่มันไม่ตรงปกมันไม่มีเนื้อหมูอะไรติดมาเลย
มันกระดูกล้วนล้วนเลยอะเนี่ยพี่อุ๋ย คือปกติเนื้อมันต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
มันต้องมีเนื้ออยู่บ้างที่พอจะกินได้อะนี่มีเธอบอกว่ามันมีแต่กระดูกอะ
แล้วตรงตรงนี้แดงแดงด้านบนหรือว่ามันน้อยไป เขาบอกว่ามันไม่ตรงปกคือที่โพสต์ขาย
เนื้อมันเยอะกว่านี้แล้วพอซื้อมามันเหลือแค่เนี้ย
คือเนื้อมันบางขนาดเนี้ย เอาไปต้มเอาไปอะไร มีปกไหม
คือมันแทบจะไม่เหลือเนื้อเลยละมั้ง อันนี้คืออะไรนี่คือปกของเขาหรือเปล่า
นี่เขาบอกสั่งซื้อไปห้ากิโลแล้วมันเสียความรู้สึกมากเลย
มันไม่ตรงปกเลยอืมก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ครับแล้วก็บอกว่าเออก็จริงมันไม่มีเนื้อเลยจะกินยังไง
เนื้อมันน้อยมากจะกินยังไงมีคนบอกว่าเคยสั่งสองกิโล
โชคดีติดธุระพอดีไม่ได้รับมาไม่งั้นอาจจะโดนเหมือนกัน
บางคนบอกว่าสั่งมาสิบกิโลมาต้มแซ่บพอต้มไปต้มมาไม่เหลือเนื้อเลย
มีแต่กระดูกอืมเนื้อมันบางมากอีกหลายคนที่ไปแสดงความคิดเห็น
ใต้โพสต์นะคะบอกว่าเจอเหมือนกันเหมือนกับผู้โพสต์ค่ะ
ก็เลยบอกว่าของซื้อของขายเนอะเวลาจะขายของอะไรเนี่ย
ซื่อสัตว์กับลูกค้าหน่อยจะได้ขายได้นาน
ไม่อย่างนั้นขายแบบนี้ขายครั้งเดียวแล้วไม่มีใครซื้อซ้ำแล้วนะ
แล้วอาจจะโดนด่าตามหลังแบบนี้นะอันนี้คือปกค่ะพี่อุ๋ย
นี่คือปก นี่คือปกคือเนื้อมันเยอะอันไหนดูไหนดูที่ของที่ซื้อ
แดงแดงเนี่ยมันจะเยอะ ใช่ นี่อะเทียบให้ดูจะได้เห็นภาพชัด
ต้องดูจากอันที่เป็นคลิปอันเทียบเนี่ยเอาอันที่เป็นคลิปมาดูหน่อยสิ
มันก็เลยจะเอ๊ะมันแตกต่างตอนโพสต์ขายเนี่ยมันดูมีเนื้อเยอะกว่านี้นะคะ
อันที่เป็นคลิปมันจะดูยิ่งพลิกมาข้างหลังนี่ขาวนี่เป็นมันทั้งนั้นใช่ไหม

อ๋อมันเลยไม่ตรงปก

หรือเขาอาจจะคิดว่าอยากจะชอบแบบกระดูกจริงกระดูกอ่อนไง